เราไปดูสวนทุเรียนกันแต่สวนทุเรียนคราวนี้อยู่ในวัดนะฮะ
แล้วก็เขาเรียกว่าสวนทุเรียนพระธรรม พระธรรมพระธรรมของแท้
ใช่พระท่านทำสวนเองเลยครับคุณผู้ชมฮะนี่ทุเรียนริมสะน้ำ
กำลังออกดอกออกผลแบบนี้ นี่ พันธุ์อะไรอะคะคุณ บุ๊ค
ลูกใหญ่แบบนี้พันธุ์อะไรเดี๋ยวได้ถามพระท่านแน่นอน นะฮะ ค่ะ
นี่พื้นที่บริเวณริมสะน้ำอยู่ภายในวัดบ้านโคกลำดวน
อำเภอศรีขอรพุมจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้
ถ้าไม่มีใครเชื่อว่าจะสามารถกลายเป็นสวนทุเรียนแห่งนี้ได้
เพราะสภาพดินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์แต่ตอนนี้คุณดูสิ
คิดว่าดินอุดมสมบูรณ์หรือยังอุดมแล้วนี่ฮะ
เพราะว่าทุเรียนออกผลมาเป็นลูกใหญ่แบบนี้นะครับ
คือเป็นความพยายามของท่านเจ้าอาวาสนะฮะที่ทำให้ริมสะน้ำ
กลายเป็นสวนทุเรียนแห่งแรกในตำบลหนองเหล็ก
ที่ติดลูกติดผลภายในระยะเวลาแค่ สามถึงสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เริ่มออกผลตั้งแต่ปีหกสี่จนถึงปัจจุบันก็ผ่านมาปีหนึ่ง
คุณมีลูกมีผลไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ลูก
นี่พระธรรมของแท้ท่านเข้าสวนเลย

ปลูกแล้วเดี๋ยวพระท่านเก็บด้วยนะฮะ

ปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับคุณปุ้ย

พระท่านตอบแล้วพันหมอนทอง
เพราะที่ผ่านมาแถวนี้ไม่มีใครปลูกทุเรียนได้สำเร็จเลยนะ
ส่วนใหญ่ปลูกได้แป๊บเดียวยังไม่ทันออกผลเลย
แล้วก็ตายเหรอ ต้นตายแล้วนะครับ
ลับสำคัญของการปลูกทุเรียนคือ
ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอน้ำปุ๋ยต้องถึง ค่ะ
โดยทุเรียนที่ปลูกทั้งหมดมีกว่า ยี่สิบ ต้น

แล้วก็ได้นำผลทุเรียนไปประมูลระดับจังหวัดด้วยนะ
ปรากฏว่าครั้งหนึ่งชนะการประมูล
ได้มูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทเลย

ชาวบ้านที่มีความสนใจด้านการเกษตรเนี่ย
พากันมาเที่ยวชมสวนกันตลอดทั้งวันนะคุณนะ

จริงเป็นแหล่งพื้นที่เรียนรู้มากนะ
ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงชาวบ้านไม่สามารถปลูกทุเรียนได้
พระท่านทำได้แสดงว่าชาวบ้านก็ต้องทำได้
พระท่านพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ

ในอำเภอกิติสัตว์ซื่อก็ลงพื้นที่เหมือนกัน

แล้วก็ตรงนี้กลายเป็นเหมือนสวนเศรษฐกิจนะ

ใช่ฮะชอบใช่ไหมคุณมีประโยชน์มากด้วย
คนลดน้ำหนักคนคุมน้ำหนักกันเนอะต้องกินโวคาโด
มันจะคุมได้ไหมเนี่ย นะ
ใครสนใจเข้าชมสวนทุเรียนแหล่งเรียนรู้ตรงนี้
สามารถไปที่วัดบ้านโคกลำดวนกันได้นะครับ
ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะฮะ

ให้ชาวบ้านไม่ท้อด้วย ใช่ค่ะแต่ปุ้ยไม่เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าดินดี

ค่ะต้องขอพระท่านนะคะ